กว่า สาม ชั่วโมงแล้วนะคะที่จุดคัดกรองทั้ง เก้า จุดเปิดให้ประชาชนเข้าไปจับจองพื้นที่
เพื่อที่จะร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจุดที่ห้านี้นะคะมีประชาชนเดินทางเข้าไปรอ
เพื่อที่จะคัดกรองเข้าสู่พื้นที่ชั้นในเป็นจำนวนมาก
และเจ้าหน้าที่เองกำลังทำความเข้าใจกับประชาชน
ทำให้ภาพรวมในจุดนี้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะจากจุดคัดกรองที่ห้าค่ะเชิญค่ะ
บริเวณจุดคัดกรองในจุดที่ห้านี้นะครับ
เคลียร์ประชาชนสองแถวได้สำเร็จแล้วนะครับ
ใช้เวลาสามชั่วโมงก็คือแถวที่หนึ่งแล้วก็แถวที่สองที่อยู่บริเวณถนนบำรุงเมือง
จุดนี้ก็คือบริเวณแยกสะพานช้างโรงศรีนะครับที่
อยู่ระหว่างกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงกลาโหมนะครับ
ประชาชนมารอจุดนี้เนี่ยตั้งแต่สองวันที่ผ่านมา
สามวันที่ผ่านมาก็มีนะครับมารออยู่บริเวณนี้
ตอนนี้ก็เข้าไปด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อเวลาตีสี่
ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นระเบียบนิดนึงนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ย
เจ้าหน้าที่จิตอาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานช่วยกันจัดแถวตั้งแต่เที่ยงคืน
แล้วก็มีการเปิดเข้าจุดคัดกรองตั้งแต่ตีสี่แล้วก็ใช้เวลาสามชั่วโมงในการที่จะ
นำประชาชนสองแถวเข้าไปด้านในได้ตอนนี้เหลือแถวที่สามที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ
ที่กำลังรอเข้าไปแล้วก็มีแถวที่สี่ที่เป็นประชาชนที่เพิ่งจะมาตั้งแต่เช้ามืด
แล้วก็เพิ่งจะมาใหม่ตอนนี้นะครับยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องก็จะนั่งรอก่อนนะครับ
เพราะว่าแถวสี่ก็อาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณอ่าสักชั่วโมงกว่ากว่ากว่าแถวสามจะอ่า
เข้าไปยังจุดคัดกรองได้นะครับแล้วก็บริเวณนี้เจ้าหน้าที่เขาพยายามที่จะอ่า
ยังไงแล้วก็แก้ไขยังไงได้ครับ คืออย่างนี้ฮะตั้งตั้งแต่ เพราะว่าตั้งแต่สี่ทุ่มมานะครับ
เราก็มีการประชาสัมพันธ์มาโดยตลอด จัดให้ประชาชนเนี่ยเข้าเป็นระเบียบ
จัดเป็นคิวหนึ่งคิวสองคิวสามนะฮะทีนี้เนี่ยคิวหนึ่งเนี่ย
เข้ามาก่อนนะฮะเราก็ให้เขาเข้าไปในด้านคิวสองนี่คือก็มามาในเวลาไล่เรียกกันนะครับ
แต่มีประชาชนบางส่วนของคิวสองเนี่ยเกินเราก็จะปัดไปที่คิวสามครับ
แนวเดียวกันเนี่ยในคิวสามเนี่ยซึ่งด้านริมคลองหลอดครับ
ก็จะมีประชาชนบางส่วนเนี่ยประมาณสักสองร้อยเกือบกับสามร้อยคนเนี่ย
ซึ่งเข้ามาจับจองเป็นวันวันก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมก็ได้พยายามอธิบายให้เขา
คือ ตอนแรกที่ให้เข้ามาคือหนึ่ง สอง สามนะครับแต่ว่าหลังจากปล่อยไปแล้วเนี่ย
คิวสองเข้าไปบางส่วนเนี่ยด้านการข่าวด้านอะไรมาเนี่ย
ต้องให้ความเป็นธรรมกับคิวสามเนื่องจากเขาก็มีบางส่วน
ซึ่งมาสองสามร้อยคนแล้วก็มีส่วนที่มาเติมของเขา
หกเจ็ดร้อยคนเนี่ยมาเนี่ยการที่เราจะให้เขาเป็นคิวสามเลยเนี่ย
ออกจะไม่ยุติธรรมสำหรับเขานะฮะเราเราได้วิเคราะห์แล้วก็ได้หารือกันแล้ว
ก็จะใช้วิธี สองต่อหนึ่ง คือให้คิวสองเข้าสองคิวสามเข้าหนึ่งนะฮะ
คือเป็นหนึ่งกรุ๊ปที่เราจัดไว้เป็นกรุ๊ปใช่ไหมครับสองกรุ๊ป
กรุ๊ปประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบคนนะสอง สอง สองกรุ๊ปต่อหนึ่งกรุ๊ปนะ
ก็หลังจากทำไปได้สักห่วงหนึ่งนะฮะ คิวสองเขามีบางส่วนที่เขาอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ
ให้เข้าใจและที่สุดถ้าทุกคนเข้าใจก็ยอมถอยกันคนละก้าว

ด้วยความที่มีจิตใจอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยใช่ไหม
คือโน้มน้าวตรงจุดนี้คือ
ทุกคนเนี่ยมาด้วยใจพักนะ
ต้องการที่จะเข้ามาตรงพื้นที่ตรงนี้เพื่อศักระนะฮะ
หรือว่ามาเป็นเหมือนเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่สำคัญคือ ทุกคนเนี่ยเสมือนมีพ่อคนเดียวกันนะครับผม
ผมใช้จุดนี้ให้เขาทุกคนทราบว่า

เรื่องเล็กนี้เราโอนอ่อนกันได้นะ

ก็เลยทำให้ปัญหาตรงนี้คลี่คลายลงไป
สุดท้ายแถวสองก็หมด

ตอนนี้แถวสามก็กำลังจะเข้าไปครับ
เวลาตอนนี้มีประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรอง
เอาเฉพาะหน้าจุดตรงจุดที่ห้าของเรา

ถึงตอนนี้ สี่พัน คนครับ

ตีสี่มาถึงตอนนี้สามชั่วโมง

จุดที่จะเข้าไปตรงจุดนี้จะสามารถรับรองประชาชนเข้าไปได้ประมาณสักกี่คนนะครับ

จุดคัดกรองที่ที่ห้ากับจุดคัดกรองที่หนึ่งตรงสะพานมอน
จุดเราจะเข้าไปตรงพื้นที่สนามชัยนะครับ
ข้อมูลตรงสนามชัยตรงสะพานมอนผมไม่ทราบว่ามีคนเท่าไหร่
แต่ณของจุดช้างฤษีเนี่ยคือประมาณการไว้ประมาณห้าพัน ห้าพัน
บวกกับตรงโน้นเนี่ยก็เกือบเกือบหมื่นประมาณอย่างนั้นนะครับ
พื้นที่สนามชัยจุคนได้ สองหมื่นนะทั้ง
ทั้งฝั่งฝั่งสามชัยและฝั่ง กำแพง พระราชวังนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของประชาชนที่เหลือแถวสามแล้วก็แถวสี่ตรงนี้น่าจะประมาณกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้เข้าไป ยอดในพื้นที่เนี่ย ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของพื้นที่ครับ
ยังว่าน่าจะน่าจะรับได้ไหวครับไหวครับ
คือประชาชนก็ยังเดินทางมาจุดนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้เหมือนเดิมครับยังยังเข้ามายังเติมได้เรื่อยครับ

สุดท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงประชาชนที่เดินทางมาร่วมในพระราชพิธีในครั้งนี้บ้างครับ
คือมาแล้วนะครับ
คือ รอนานหรือว่าใช้เวลารอคอยเนี่ย อาจจะมีการเหนื่อยล้านะครับ
ทีนี้ก็ต้องเห็นใจกันทั้งทั้งคนมาก่อนมาหลังคือจะช้าจะเร็วกันเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่นะฮะ
สังเกตว่าคนมานะแต่เราเข้าจริงเนี่ยตีสี่ถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยยอดตอนนี้เหลือ ไม่ไม่ถึงพันนะครับ
เริ่มคลี่คลายสังเกตว่าแค่สามชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหนักนิดเบาหน่อยอภัยกันเห็นใจกันรักกันนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่จุดคัดกรองจุดที่๕
เพราะฉะนั้นประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ตอนนี้
ก็ยังสามารถเดินทางเข้ามาร่วม

แล้วก็จุดอื่นนะครับก็ยังสามารถรองรับประชาชนได้อีกเยอะนะครับ

บริเวณแยกสะพานช้างโรงสี่ครับ